สาวเตางอยรอคอยอ้าย

นี่ค่ะเป็นลูกทุ่งสาวเตางอยร้อยล้าน
ต้องบอกแบบนี้นะสำหรับพี่จินจินตลาภูลลาภเธอ
แม่พี่จินเนี่ยเขาบอกว่าช่วงนี้ผอมลง

เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นทำไมคิดว่าตัวเองเป็นเอด

เออน่าสงสารจังเลยเดี๋ยวไปคุยกับพี่จินหน่อย

อีกเรื่องหนึ่งก็คือเห็นพี่เบิร์ดทงชัยเขาแซว

ทำไมน้องจินต้องเอาถุงน่องมาใส่แขนด้วยเนี่ย
นี่ก็เพิ่งรู้นะว่าเคล็ดลับผิวเนียนของพี่จินเนี่ย
ที่แท้ก็คือเอาถุงน่องมาใส่แขนนี่เอง
แต่จริงนะจ๊ะพี่จินจ๋า

แต่ว่าไม่ได้เป็นเนอะ

หมอเพิ่นบอกว่าเสื้อโรคอยู่น้ำนิ้ว
ค่ะหนูกระแดงเต็มตัว ค่ะแต่ว่าในเป็นเนาะย่านซื่อ
มาใหม่เฮ้ยทำไมผิวหนูดีจังเลย

พี่เบิร์ตก็ไม่รู้ว่านี่คือเป็นถุงน่อง
หนูเคยอยู่วงหมอลำมาหนูก็ติดนิสัยในแป้งทาตัวที่นี้

หนูธรรมดาตัวมันก็ใช้เวลานาน

หนูก็เลยใช้ลักษณะแบบประมาณถุงน่องนะคะที่มัน

หนูก็เอามาใช้มันก็มองดูไกล
ก็แบบว่าผิวหนูเนียนกิ๊กเลย
นี่คือเคล็ดลับผิวเนียนของพี่จินเหรอ แล้วเมื่อ

ก็แปลกดีนะคะแต่แปลกแต่จริง
การแบบว่าหยิบอาหารเข้าปากอะไรอย่างนี้
แต่พี่จินไม่ได้ป่วยผอมลงเฉย
คงแข็งแรงเสียงดีเป็นเอกลักษณ์